สุนัขใกล้คลอดก็ต้องช่วยเหลือ

แต่พอประเมินท่าทีแล้วไม่น่าจะช่วยเองได้

แต่ปรากฏว่าแม่สุนัขเนี่ยมีลูกสุนัขตายอยู่ในท้องถึงหกตัว ค่ะ
แต่แม่สุนัขปลอดภัยนะครับ
สัตวแพทย์พิชัยโพกระสัง

ใช้เวลาผ่าตัดท้องของเจ้าแดง
แม่สุนัขพันธ์ไทยผสมท้องแก่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
หลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยสายชนมุยที่ชุมพร
การกุศลสงเคราะห์นำส่งให้ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
คือเจ้าหน้าที่เห็นไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว
ว่าจะเป็นอะไรที่เดือดร้อนช่วยเหลือหมด

ทุกชีวิตมีคุณค่านะครับก็ส่งสัตวแพทย์
ปรากฏว่าเจ้าแดงอยู่ในสภาพดิ้นทุรนทุราย
ด้วยความเจ็บปวดหมดแรงหายใจรวยริน
ตรวจสอบเบื้องต้นเพราะว่ามีลูกตายอยู่ในท้องนะคุณ
ก็ได้ฉีดยาสลบและเอาผ่าเอาซากลูกสุนัขออกมาจากท้อง
รวมถึงหกตัวเพื่อช่วยชีวิตเจ้าแดงไว้
ก่อนจะเย็บบาดแผลแล้วก็รักษาอาการเบื้องต้นจนปลอดภัยนะครับ
โดยนายสัตวแพทย์พิชัยบอกว่าเจ้าแดงอายุประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี
น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม ปกติเนี่ยสุนัขตั้งท้อง หกสิบสาม วันแล้วจะคลอดใช่ไหมฮะ
แต่สุนัขตัวนี้น่าจะครบกำหนดคลอดเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าคลอดเองไม่ได้ทำให้ลูกสุนัขทั้งหกตัวตายคาท้อง
เน่าเหม็นแล้วก็มีก๊าซจำนวนมากในท้องด้วยคุณ
เจ้าแดงถึงว่าทุรนทุรายไงถึงเจ็บปวดมากนะครับ
ก็แม่สุนัขก็ติดเชื้อขณะนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
แต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ถือว่าสุนัขตัวนี้โชคดีมากหากมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว
เสี้ยววินาทีอาจจะตายทั้งแม่ทั้งลูกที่ตายไปแล้วนะครับ
สัตวแพทย์พิชัยบอกว่าช่วงนี้ได้นำเจ้าแดงไปพักฟื้นอยู่ที่คลินิก
พิชัยรักษาสัตว์ถนนชุมพรปากน้ำตำบลบางหมากอำเภอชุมพร
ซึ่งเป็นคลินิกรักษาสัตว์ของตัวเอง
หากอาการดีขึ้นและปลอดภัยมากกว่านี้
ก็จะให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมารับกลับไปอาศัยที่เดิม
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายในการรักษาแม้แต่บาทเดียว
หรือว่าถ้าเขาเป็นสุนัขเร่ร่อนก็ต้องช่วยเหลือต่อไป
ว่าจะเอาเขาไปที่ไหนหรือว่าจะมีใครใจบุญ

ก็ใจดีทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมทั้งสัตวแพทย์ที่ไปทำคลอดให้และ